วัตถุดิบสำคัญในการทำขนมรวมมิตรคือแป้งมัน และแป้งเท้าใหญ่ม่อมที่ต้องใช้ในสัดส่วนเดียวกัน
ส่วนสีขนมมักจะใช้สีเขียวจากธรรมชาติ
เช่นใบเตยที่คั้นเอาน้ำมาใช้ผสมกับเนื้อแป้ง
และที่จะขาดไม่ได้คือกะทิสดสำหรับหยอดหน้าขนมรวมมิตร
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนการทำได้แก่กะละมังในการผสมการนวดแป้ง
ไม้พิมพ์สำหรับทำตัวรูปทรงแป้งรวมมิตร
และหม้อสำหรับตั้งไฟลวกแป้งให้สุก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน